ถ้าที่เชียงใหม่เนี่ยจะมีสถานที่หนึ่งตรงกำแพงเมืองเก่า

ก็เป็นที่ที่ชาวเชียงใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเคารพศักดิ์สิทธิ์กัน
แต่ว่าล่าสุดชาวเชียงใหม่เดือดนะคะรวมไปถึงชาวเน็ตคนอื่นๆด้วย
เพราะว่ามีภาพของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ปีนขึ้นไปบนกำแพงนี้ค่ะ

นักท่องเที่ยวต่างชาติสองคนกำลังตั้งเต็นท์นอน
บนกำแพงเมืองเชียงใหม่บริเวณแจ่งกู่เฮือง
คาดว่าน่าจะตั้งเต็นต์ตั้งแต่ช่วงค่ำค่ะ
เพราะว่าตอนที่มาเห็นเป็นตอนแปดโมงเช้าแล้ว
กำลังจะเก็บของออกจากพื้นที่

ทางทางด้านล่างเนี่ยมีป้ายประกาศเขียนอยู่ชัดเจนนะคะ

มีทั้งเป็นภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษ
แล้วก็รูปสัญลักษณ์ก็ยังไม่วายที่จะทำแบบนี้อยู่นะคะ

เพราะว่านักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่เห็นแก่ตัว
ทำร้ายเมืองของเราแบบนี้ตลอดเลย
ถ้าใครพบเห็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวทำไม่ถูกต้อง
อย่าลืมรีบแจ้งตำรวจและแชร์ข้อมูลให้รู้ทั่วกัน
ภาพนี้ชาวเน็ตเห็นก็แห่กันแชร์ไปกว่า หนึ่งพัน ครั้งนะคะ

มานอนบนเต็นต์แบบนี้ได้ยังไง
เพราะกำแพงนี้เนี่ยเป็นกำแพงเมืองเก่า
เป็นโบราณสถานที่เคารพสักการะของชาวเชียงใหม่
ขนาดคนเมืองเองชาวเชียงใหม่เองเนี่ย

เคยก่อเรื่องเหมือนครั้งก่อน
ทั้งนี้ถ้าใครพบเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแบบนี้นะคะ
ก็สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปดำเนินการแก้ไขได้ด้วยค่ะ